ถึงเรื่องแม่น้ำเจ้าพญาคุณผู้ชมฮะ

ของสสเต้มงคลกิจ

เพราะอะไรฮะ ซ้อมว่ายน้ำ เออ

คลิปล่าสุดว่ายน้ำ
ขึ้นมาเดินเดินเดิน
ขึ้นมาอวดหุ่นโชว์หุ่น ใช่

โพสต์มาบอกว่าครบ สี่ร้อย เมตร

ในตอนเช้าเพิ่งโพสต์เมื่อเช้านี้

แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็น ห้าร้อย เมตร

นั่นน่ะ นะฮะ
ก็เอามาแซวนะว่าคนไปให้กำลังใจเขาเยอะเหมือนกันนะ

เป็นสสและหัวหน้าภักดิ์ไทยศิวิลัย

โพสต์ทั้งคลิปเอาไว้การฝึกซ้อมว่ายน้ำ

โครงการประดมทุนเพื่อช่วยเหลือ

วันลอยกระทงพอดีคุณนะครับ

ภาพเนี่ยจะเห็นว่ามงคลกิจเนี่ย

ชุดว่ายน้ำสวมใส่แว่นตากันน้ำ

สองร้อยเมตรผ่านไปแล้วเดี๋ยวต่อ
นะครับหลังจากโพสต์ไปประมาณสักสิบชั่วโมง

แชร์ออกไปเกือบสี่ร้อยครั้งแล้วก็อย่างที่บอกไป

ก็บอกว่าครบ สี่ร้อย เมตรแล้ว

ใช้เน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจ

รูปร่างดีทีเดียวนะณเต้นะ

ไหว้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไป

ระดมทุนวันที่ แปด พฤศจิกายนส่วนสาเหตุ

บริจาคเงินโดยตรงแต่ใช้การระดมทุน

ก็เป็นภาพเหล่านี้ที่มีการแชร์กันนะ
เป็นคลิปว่ายน้ำที่คนเข้าไปอู้

เป็นผู้ชายอบอุ่นไงคุณ